นี่ต้องชื่นชมเลยนะครับทำหน้าที่อย่างแบบโอ้โหเต็มกำลังจริง
คนร้ายคนหนึ่งนะหนีการจับกลุ่มกระโดดลงน้ำแถวสมุทรปราการ
สุดท้ายตำรวจไล่ตามจนจับได้นะครับ
ก็ น้องฝึกงานแล้วก็ชุดสืบจังหวัดนะ
ไอชุดสืบบางพีนะครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร มีครับ อะเอาขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเดินมันหนีมันไม่หนีแล้ว ผมเดินให้
นี่ฮะสุดท้ายไปจับจนได้

ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ ความทุ่มเทของตำรวจนี่ชุดสืบสวนสภ.บางพลี
ชื่อจริงคือพิชิตชัยทัพทิม เป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกับพวกลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ค่ะ
โดยใช้ยานพาหนะ ก็คือไปไปก่อเหตุรักรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขานะครับ
ในพื้นที่สพบางปูนะฮะที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ แล้วก็สพบางเสาธงด้วยนะ
ลักรถเข้าไปสองคันตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับมิกที่หอพักเนี่ยที่บางพลีใหญ่นะครับ
วิ่งหนีแล้วกระโดดนี่ฮะกระโดดลงคลอง นี่ อันนี้ตอนที่ไปกับเพื่อนนะฮะ
ในมิกกับเพื่อนชื่อในอ๋องนะเมื่อหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยไปขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เป็นหลักฐานนะครับ สุดท้ายในอ๋องเนี่ยถูกจับไปก่อน
ก็เหลือแต่ในมิกวันนี้สืบทราบว่ามาอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ไปนะตำรวจชุดสืบสวนของสภ.บางพลี
มีเจ้าหน้าที่ฝึกงานชุดสืบสวนด้วย สุดท้ายในมิกกระโดดน้ำหนีนะเจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามนะฮะ
ไล่ตามไปพายเรือไปจับกลุ่มตัวจนได้ แล้วเอาขึ้น เรือมา นี่แหละครับท่านผู้ชมครับความทุ่มเท ของ เจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับฝ่ายสืบสวน
ของกลางที่ได้จากการจับกลุ่มตัวในมิกในครั้งนี้นะครับมียาบ้านะฮะสิบเม็ดด้วยกันนะ
มีหมวกกันน็อกที่ใช้ใส่ไปก่อเหตุด้วยนะครับ แล้วก็เอาตัวตรวจปัสสาวะนะครับพบว่าปัสสาวะสีม่วง
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติดเพิ่มเติมไปด้วยเรื่องการครอบครองยาเสพติดอะไรพวกนี้ด้วย
นอกจากเหตุการณ์ลักทรัพย์ที่มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในวันนั้น ส่วนในอ๋องที่ก่อเหตุด้วยกันวันนั้นเนี่ยถูกจับไปก่อนละ